มีสามีภรรยาเขาก็ภรรยาก็ตั้งท้อง
ฝากคันคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี

ลูกเราไม่แข็งแรงเลยต้องให้โรงพยาบาลดูแล
ก็ฝากเอาไว้สามีบอกก็ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลมาตลอดนะ

จนผ่านมาสองเดือนนะไม่เจอลูกสักทีลูกไม่ออกจากโรงพยาบาลสักที
ล่าสุดไปถามโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกไม่มีลูกคุณไม่มี

นายปัญญาอายุยี่สิบเก้านะครับ
ภรรยาเนี่ยชื่อนางสาวปิยรัฐอายุ๓๗

ฝ่ายสามีเนี่ยเขาบอกว่าภรรยาเนี่ยตั้งท้อง
แล้วฝากคันเอาไว้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
แล้วภรรยาเนี่ยคลอดลูกเมื่อสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
วันที่คลอดลูกเขาก็ไม่ได้ไปหรอกทำงงทำงาน
ภรรยาก็ไปโครงไปคลอดนะครับ
แล้วภรรยาบอกว่าโอ้โหลูกเราเกิดมาเนี่ยไม่แข็งแรงเลย

โรงพยาบาลเนี่ยต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด

ก็โทรไปมีคนโทรมาแจ้งอากงอาการ
จากโรงพยาบาลเนี่ยโทรมาบอกตลอด
ตั้งแต่สิบเอ็ดตุลาคมนะคุณเขียนมาสอน

ไม่เจอลูกสักทีเขาก็เลยไปเองสามีไปเองไปโรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีนะ
ไม่มีเด็กถูกส่งตัวมานะไม่มีลูกคุณนะ
เอางงเลยฮะเอาแล้วลูกเขาหายไปไหนก็เลยมาแจ้งความครับ
ตอนขึ้นไปถามเขาบอกไม่มีเอกสารอะไรเลย
ไม่มีเอกสารการคลอดไม่มีเอกสารอะไรเกี่ยวกับคุณแม่เลย
อ้าวแล้วลูกเราใครเอาลูกเราไปเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเบอร์ที่โทรมา
ตลอดระยะเวลาสองเดือนเป็นเบอร์ใคร
ครับ คือโทรมาบอกอาการลูกตลอด และโทรให้มารับลูก
ตอนนี้คืออยากเจอหน้าลูกมากไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงมาก
แรกเลยป่ะครับ คนแรกของผมครับ อยากเจอหน้าลูกมาก
อยากจะให้ทางโรงพยาบาลเขารับผิดชอบไงบ้างครับ ช่วยตามลูกไหม
ใช่ครับขอแค่ให้ช่วยตามลูกให้ผมให้เจอแค่นั้นเอง
ผมต้องการแค่ลูกผมผมไม่ต้องการอย่างอื่น

ใช่ครับมาลงบันทึกประจำวันมาแจ้งความไว้ครับ
ก็ขอดูกล้องว่าใครเป็นคนมาเอาเอกสารจากเรา
เอกสารทั้งสอง คน ไม่รู้ว่าเอกสารเราไปทำอะไรบ้าง
นี่ภาพเหตุการณ์เมื่อวานนะฮะสพเมืองชนบุรีวุ่นเลยฮะเมื่อวาน
โรงพยาบาลแห่งแรกบอกต้องส่งไปอีกโรงพยาบาลประจำจังหวัด แล้ว ค่ะ
สองเดือนลูกเขาหายไปไหนนี่นะครับ
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปถึงสพเมืองชนบุรีเนี่ยวันนี้ตำรวจสอบปากคำฝ่ายภรรยาเนี่ย
ฝ่ายแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะสอบปากคำอยู่สามชั่วโมง
สุดท้ายถึงบังอ้อโอละพ่อ นางสาวปิยรัตน์ฝ่ายภรรยายอมรับสารภาพกับสามีและแม่สามี
บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยกุเรื่องขึ้นมา ตั้งท้อง
แล้วตอนห้าเดือนเนี่ยแท้งลูก แต่ก็กลัวสามีกลัวที่บ้านสามีจะเสียใจ
ว่าไม่มีหลานแล้วก็เลยโกหกเรื่องต่างขึ้นมาครับ

มึงไปจ้างเขาอะไรยังไง
อันนี้คือไม่ได้จ้างคือตอนแรกอะคุยกับเขาใช่ไหมว่าเออเนี่ย
พี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเออคุยกับแฟนพี่ให้หน่อย
แล้วทำไมถึงให้เขาโกหกว่าวันนั้นวันนี้มารับลูกได้อะ ทำไมไม่ให้เขาบอกว่าเออลูกคุณเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงหลอกให้ เออ มึงบอกให้ลูกกูเสียก็ดีกว่าอีก กูไม่ต้องมาเดินเรื่อง
มันมีปัญหาจนทุกวันนี้ มันไม่ได้

นี่ฮะ คือถ้าเป็นเด็กหายจริงคือมันเรื่องใหญ่มากไงคะ ถูกต้องครับ

แล้วช่วงสองเดือนที่ว่าบอกว่าเราคลอดแล้วนะ
ความจริงแท้งตั้งแต่ห้าเดือนเนี่ยผ่านไปเก้าเดือนบอกคลอดแล้วแต่ว่าเนี่ย
ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้สองเดือนที่ผ่านมาสามีบอกแล้วไปโอ้โหให้ใครโทรมาโกหกเขาตลอดว่า
ลูกคุณเป็นอย่างนั้นลูกคุณเป็นอย่างนี้จนล่าสุดบอกมารับลูกคุณได้แล้วนะ
พอไปรับไม่มีลูกเรียกว่าเรื่องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนายปัญญาฝ่ายสามีเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยภรรยาของเขาตั้งท้องจริงนะแล้วก็ไปฝากคันกันด้วย
ที่โรงพยาบาลนะครับตอนเดือนเมษายนนะฮะเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นตั้งคันได้สักสามเดือนแล้วตอนไปฝากท้อง
มิถุนายนเนี่ยภรรยาแท้งตามคำสารภาพของภรรยานะที่บอกกับเขา
ตอนนั้นอายุคันห้าเดือนแต่ตอนนั้นภรรยาเนี่ยไม่บอกเขา
ปิดบังมาตลอดว่าลูกเนี่ยแท้งลูกไปแล้ว
กระทั่งสิบเอ็ดตุลาคมภรรยาเขาเนี่ยโทรมาบอกกับเขาว่า
เราคลอดแล้วนะ คลอดแล้วนะได้ลูกสาว
แต่ลูกสาวเนี่ยที่คลอดออกมาไม่แข็งแรงกินน้ำคร่ำเข้าไปเยอะ
ต้องส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด
ซึ่งภรรยาบอกกับเขาว่าตัวภรรยาเองเนี่ย
ก็ได้เห็นหน้าลูกแค่สักสิบนาทีเองเขาส่งต่อไปแล้ว
เขาก็ยังไม่เห็นนะเมียไปคลอดเขาก็ไม่ได้ไปดูวันนั้น
เพราะว่าทำงานต่อมาสองธันวาคม
ทางโรงพยาบาลโทรมาหาโทรมานัดบอกว่าไปรับลูกสาวกลับได้แล้วนะ
แต่ระหว่างทางเนี่ยมีคนโทรมาหาฝ่ายสามีเขาตลอดนะ
แจ้งอาการตลอดว่าลูกสาวเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
สองธันวาคมพอไปรับนะพอไปรับไปถึงโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งว่าอย่าเพิ่งมารับนะเอกสารยังไม่ครบ
วันที่สี่ธันวาคมนะครับมีการยืนยันมาอีกนะ
หลังจากเข้าไปตรวจสอบนะครับเพื่อจะไปดูลูกเขา
บอกว่าไม่มีการส่งตัวเด็กมานะ ทีแรกสองธันวาคมบอกให้ไปรับ ค่ะ
สามธันวาคมบอกเอกสารไม่ครบยังมารับไม่ได้
วันที่สี่เข้าไปเองไปถึงโรงพยาบาลบอกไม่มีลูก
ไม่มีการส่งเด็กมาไม่มีอะไรเลยประวัติไม่มีเลย
เขาก็เลยต้องมาแจ้งความนะฮะเขายอมรับว่าหลังจากรู้ความจริง
ว่าภรรยากุเรื่องโกหกขึ้นมาเนี่ยช็อกเลยนะฮะ
หัวใจสลายไม่ต่างกับที่รู้ว่าลูกสาวที่หายตัวไปเนี่ย
ความจริงแล้วคือลูกสาวเนี่ยแท้งไปแล้ว
เพราะตลอดเวลาเก้าเดือนที่ผ่านมาเขาก็เฝ้ารอลูกสาวมาตลอด
ว่าจะคลอดออกมาเป็นลูกคนแรกแล้วจะได้อยู่ด้วยกัน
ใจสลายครับ ใจสลาย เพราะลูกคนแรกผมอยากได้ลูกมาก
เขาคงกลัวผมเลิกหรืออะไรอย่างนี้แหละครับ
แต่ถ้าเรื่องแท้งผมไม่ทิ้งเขาหรอกครับถ้าเขาพูดตรง
ความรักไม่ใช่แค่การมีลูกอยู่ด้วยกันมาก็นาน
ไม่ใช่โกหกมาจนถึงทุกวันนี้
โกหกว่าคลอดโกหกว่าเป็นลูกมีลูกโกหกว่าอะไรทุกอย่าง

กับแม่ของนายปัญญานะฮะ

นี่มาจากกำแพงเพชรมาชนบุรีที่ลูกทำงานอยู่

สุดท้ายพอเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ทั้งโกรธแล้วก็ใจสลาย
ทำให้โกรธมากจนไม่อยากหน้าไม่อยากมองหน้าผู้หญิงคนนี้เกลียดมาก
เคยดูแต่ในข่าวว่าหลอกคนนู้นหลอกคนนี้หลอกนี่มาโดนกับตัวเองเลย
รู้ว่าหลานเสียชีวิตที่ยังจะดีกว่านะว่าแม่หนูแท้งนะเออเรารับได้
เรารู้สึกว่าเออคนเราเพราะเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เออเข้าใจอยู่ว่าแท้ง
แต่ไม่น่าจะมาโกหกว่าเออไปคลอดลูกวันนั้นวันนี้นะ
ทางนายปัญญากับแม่ก็ได้กล่าวขอโทษทางโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ที่ทำให้ต้องเสียชื่อเสียงไปแล้วก็ขอโทษตำรวจด้วย
ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เรื่องจริงที่ภรรยาเนี่ยกุเรื่องขึ้นมา
ซึ่งความจริงเขาบอกว่าถ้าบอกเขาว่าเออแท้งแล้วนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร

ใช่ก็มีใหม่ก็ได้ใช่ไหมฮะก็ใช้ชีวิตด้วยกันต่อไปนะครับ
ส่วนจากนี้ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีนึงว่าจะเอายังไงชีวิตคู่ของเขานะครับ

ส่วนทางคดีความนะครับคดีนี้ตำรวจบอกว่าฝ่ายภรรยาก็มีความผิด
ก็คือแจ้งความอันเป็นเท็จนะฮะโทษปรับไม่เกินหนึ่งพันบาทจำคุกไม่เกินหกเดือน
จะหนักหรือเบาเนี่ยทางพันตำรวจท่านรักษาราชการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรีนะครับ
พันธุรกิจชำนาญเนี่ยท่านบอกว่าก็ต้องส่งฟ้องที่ศาล
ก็ขึ้นอยู่กับสารว่าท่านจะลงโทษหนักหรือเบาอย่างไรนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปนะฮะ ความจริงฮะ อืมโอ้โห